ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

ในส่วนของการเชิญคนในสภามาไม่ได้ง่ายนะคะ
เฉพาะเวลาที่เปิดประชุมสภาแล้วเนี่ยนะคะ
คือเขาก็มีงานระบุวันของเขาไว้เพราะฉะนั้นจัดคิวค่อนข้างยาก
แต่ว่าวันศุกร์วันนี้ค่ะเราเชิญสองท่าน
เป็นสภาที่น่าถกเถียงกันนะคะ
คำว่าถกเถียงเนี่ยแปลว่าคือจะมีบทบาททั้งคู่
มีส่วนในการแก้ไขความขัดแย้งหรือว่าข้อเรียกร้องจากนอกสภาได้จริงหรือไม่แต่จริงๆแล้วดิฉันไม่แน่ใจว่าเชิญถูกท่านหรือเปล่าเพราะว่าบางคนอยากจะถามท่านมากเลยว่าตกลงท่าทีท่านเปลี่ยนไปแล้วหรือในฐานะสวนะคะสองท่านค่ะท่านแรกค่ะอาจารย์วันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภา
แล้วก็อีกหนึ่งท่านเป็นสอสอจากพักเก้าไกลนะคะ

ให้อาจารย์วันชัยก่อนเลยค่ะท่านสวขออนุญาตถามแบบตรงไปตรงมา
ขี้เกียจขี้เกียจคิดคำถาม อาจารย์วันชัยเปลี่ยนจุดยืนต่อสว.
ที่มีบทบาทต่อนายกบทบาทในสภาบทบาทต่อรัฐบาล

เพราะอาจารย์วัญชัยคือคนที่ เป็นคนดันเรื่องสวเลือกนายกถูกไหม

แต่ช่วงหลังอาจารย์คงเจอคำถามนี้จากสื่อเยอะ
อาจารย์เหมือนเปลี่ยนจะเรียกว่าอะไรเปลี่ยนจุดยืนเปลี่ยนท่าที
แต่คงไม่ถึงเปลี่ยนฝั่งนะคะถ้าคนจะพยายามบอกว่าอาจารย์อยู่ฝั่งไหน

ผมว่าเปลี่ยน คือผมว่าทุกคนเนี่ยเปลี่ยนจอมฝันก็เปลี่ยน
รังสิมันก็เปลี่ยนโลกใบนี้ก็เปลี่ยน
ไม่มีใครที่ยืนทื้อๆเอาหัวโขกข้างขวาได้ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเหมือนกันผมก็ยืนยันได้เลยว่า
ยุคที่ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จพระเด็จการต้องเป็นแบบนี้
พอยุคกำลังเปลี่ยนผ่านต้องเป็นแบบนี้
เมื่อเปลี่ยนผ่านเสร็จ ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น
มันจบแล้วเพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูลควรแก้ก็ต้องแก้
สังคมที่มันเปลี่ยนไปไม่ใช่ยุคเหมือนกับช่วงใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปยืนยันว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบนั้นเปลี่ยนไม่ได้
เบ็ดเสร็จต้องเด็ดขาดด้วยอำนาจเดิมไม่ได้
ทั้งหมดมันต้องปรณีประนอมกัน
และการออกแบบมาดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นการประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน
บ้านเมืองนี้ไม่ควรจะเป็นอำนาจของใครคนใดคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในยุคการเมืองในระยะที่มันเปลี่ยนผ่านมาช่วงตรงนี้
มันเป็นการประนอมกัน มันไม่ควรจะไปยืนอยู่เหมือนเดิม
และระยะเปลี่ยนผ่านแม้แต่รัฐธรรมนูลที่โหวตนายกรัฐมนตรี
มันก็โหวตไปแล้ว เมื่อข้อเรียกร้องของฝ่ายต่างๆทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกไม่ควรมีและในความเป็นจริงพวกเราเองก็เห็นว่าไม่ควรมี
รวมทั้งสวด้วยกันก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีต่อไป
และล่าสุดเองนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาโหวตท่านต่อไปแล้ว
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าถึงเวลาที่มันเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นผมเองก็จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้บ้านนี้เมืองนี้
ที่เราคิดว่ามีส่วนอย่างสำคัญทำให้มันดีขึ้นเกิดความรักเกิดความปลองดองเกิดความสามัคคีกัน
อาจารย์ค่ะมีขอสองคำถามย่อยแต่ขอแบบอย่างสั้นเพราะว่าก่อนจะโยนไปที่สสรังสิมัน
คืออาจารย์วัญชัยกำลังหมายความว่าการที่ระบุไว้ว่าสวห้าปีให้เลือกนายก
คืออาจารย์วันชัยคิดว่าครั้งที่สองไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องมีถูกไหมคะ
คือนับแต่บัตรนี้ไปก็ไม่ควรจะต้องมีแล้ว
งั้นขออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วบทบาทของสวต่อการโหวตยกมือที่เขาขอแปดสิบสี่เสียง
เพื่อให้รัฐธรรมนูลได้แก้ตามเสียงประชาชนเพราะมันมีหลายร่างนะ
แต่เขาอยากได้ตามเสียงประชาชนอาจารย์ให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนบอก
ได้ได้แน่นอนแปดสิบสี่อันนี้หมายถึงร่างไหนคะหรือได้ทุกร่าง

คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเท่าที่ผมเห็นขณะนี้นะ
ผมเชื่อว่าสองร่างคงผ่านนะฮะร่างของพักร่วมฝ่ายค้าน
แล้วก็ร่างของพักรัฐบาลเท่าที่ผมเห็นขณะนี้
ว่ามีแนวโน้มสูงคงจะผ่าน คือแปดสิบสี่ได้แน่
ผมเชื่อ อันนี้อาจารย์ประเมินเพื่อนหรือเพื่อนฝากอาจารย์มาบอกคะ
คือผมพูดเฉพาะส่วนตัวแล้วก็ดูจากว่าหนึ่งความชัดเจน
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ประกาศชัดว่าสนับสนุน
แล้วก็กำลังจะออกกฎหมายประชามติเพื่อรองรับต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญอ่า
แล้วก็พูดตรงว่าสวทุกคนเนี่ยก็มีความรักชาติรักบ้านเมือง
แล้วก็อยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
ถ้ารัฐมนูลเป็นเหตุแห่งความขัดแย้ง เราจะค้านไปทำอะไร
อ่าถ้าอาจารย์วันชัยตอบแบบนี้เราลารายการเลยไหมคะสส
จริงผม ผมมีความกังวลใจถ้าเกิดว่าเท่านี้ ไม่มีอะไรต้องถาม

แล้วพักคุณใช่ไหม อดีตพักคุณใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้คือตอบแบบชัด

แล้วก็ ยืนยันว่า

คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นที่สุดก็คือการ

หรือการความรุนแรง

มันมีทั้งหมดเจ็ดร่างรวมร่างของประชาชน

ในมุมของพวกเราเราก็มองว่าถ้าใช้อีกรอบเนี่ย
เราจะปล่อยสองเจ็ดสองไว้ทำไม
ก็มีโอกาสได้คุยกับหลากหลายฝ่ายว่าอย่างน้อยน้อยเนี่ย

แล้วผมคิดว่าบรรยากาศบ้านเมืองตอนนี้
สิ่งที่คนโหยหามากที่สุดคือความจริงใจ

รัฐบาลกำลังพาพวกเขาไปสู่ทางออก
การเอาสองเจ็ดสองออกจากสภาไม่ใช่ออกจากสภาออกจากรัฐมนูลเนี่ย
เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจแบบนั้น

ท่านก็ตอบแทนไปหมดแล้ว
ทีนี้มาสู่เรื่องอื่น
มันก็จะมีเรื่องของอำนาจของสว.
ในการพิจารณากฎหมายที่ว่าด้วยการปฏิรูป
มันจะมีในเรื่องของการแก้มาตราสองห้า

ซึ่งร่างของประชาชนเนี่ยมันก็อาจจะมากกว่า
เพราะมันไปพูดถึงเรื่องอื่นด้วย

ทิศทางที่มันควรจะเป็นเนี่ย
มันก็เป็นทิศทางที่เราก็ต้องพูดว่า

แล้วเขาก็ออกมาแสดงเหตุแสดงผล
แล้วก็แสดงถึงความต้องการของเขาซึ่งมันมีหลายเรื่อง
แต่หนึ่งในเรื่องที่มันเป็นประเด็นสำคัญ

แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ไปร่างรัฐมนุนมา
โดยนำโดยไอลอร์แล้วก็มีการเข้าชื่อกันเป็นแสนกว่าคน
ผมคิดว่าร่างนี้มันต้องให้ได้รับความสำคัญ
ถ้าสมมุติทางสวยืนยันว่าทางร่างฝ่ายค้านไม่มีปัญหา
ร่างรัฐบาลไม่มีปัญหาแต่ร่างประชาชนไม่รู้ตอบยังไง
อันนี้ผมคิดว่ามันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่
เพราะเราต้องยอมรับว่าร่างของประชาชนซึ่งเขาอุตส่าห์เนี่ยไปร่างรายชื่อกันมาเป็นแสนคนเนี่ย
เขาต้องได้รับความสำคัญที่ไม่น้อยไปกว่าร่างของรัฐบาลหรือร่างของฝ่ายค้าน
แล้วผมคิดด้วยซ้ำไปว่าในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ถ้าสมมุติว่ามีการโหวตวาระหนึ่งกันแล้วเนี่ย ร่างของประชาชนต้องเป็นร่างหลัก
อย่างน้อยน้อยเนี่ยเพื่อให้เกียรติพวกเขาเพราะเขาอุตส่าห์ทำกันมา
เราเนี่ยเป็นนักการเมืองเราเคยอยู่นอกสภามาก่อน
รู้ว่ากว่าจะล่ารายชื่อแสนกว่าชื่อได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วอยู่เราบอกว่าเอาแค่ร่างของรัฐบาลแล้วก็ร่างของฝ่ายค้าน

ดังนั้นผมจึงยืนยันว่าต้องให้ร่างให้เกียรติร่างของพวกเขา
แล้วผมคิดว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้บรรยากาศทางการเมืองเนี่ย
มันเห็นถึงความจริงใจที่รัฐบาลนี้อาจจะมอบให้กับพวกเขา

คือทั้งหมดเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่พลาดของฝ่ายค้าน
จริงเนี่ย ฝ่ายค้านเองเนี่ย ผมว่าความเป็นหนึ่งเดียวเขาเขาอาจจะมีน้อย
แล้วผมนั่งสังเกตดูการทำงานของเขาในเรื่องนี้
ถ้าเห็นว่าสองเจ็ดสองสำคัญเนี่ยเอามันเสีย
ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยมาตั้งนานและพวกเราเองก็เห็นด้วยมาตั้งนานแล้วว่า
มันหมดความจำเป็นแล้วมันก็เป็นปัญหาสำหรับ การเมืองในสภาที่ฝ่ายค้านเองเนี่ยเห็น
แล้วพักร่วมเองเขาก็เห็น แต่ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนหรือการดำเนินการเรื่องนี้
ฝ่ายค้านผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง แต่ผมคิดว่าเป็นยุทธศาสตร์และเป็นยุทธวิธีที่ พลาดของเขาเอง
ผมจึงเคยให้สัมภาษณ์ในหลายครั้งหลายโอกาสว่า ผมนั่งดูฝ่ายค้านทำงานเรื่องแก้รัฐธรรมนูญสรุปแล้ว
คุณตั้งใจอยากแก้กันจริงหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าถ้าจะเล่นเรื่องไหนเนี่ย
เอาสักเรื่องหนึ่งเพราะเรื่องอื่นอื่น ฝ่ายค้านหรือพักที่เป็นสอสอด้วยกัน
เขาก็ยังทะเลาะกันไม่เสร็จเท่าที่ผมรู้นะขอโทษนะ
ผมรู้ว่ายังมีความขัดแย้งบัตรใบเดียวบัตรสองใบอะไรก็ว่ากันไป
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแต่ปรากฏว่ามันชิงไหวชิงพลิบกันทางการเมือง
นี่นี่เรื่องหนึ่งประเด็นต่อมาเรื่องร่างของประชาชน
ผมอ่านโดยละเอียดแล้วผมเข้าใจเลยนะคุณรังสิมัน
ว่าแน่นอนเสียงแสนคนเนี่ยมีความสำคัญ
แต่ถ้าคุณอ่านร่างโดยละเอียดแบบนักกฎหมายคุณก็เป็นนักกฎหมาย
ผมก็เป็นนักกฎหมาย คือมันร่างกันแบบอารมณ์อะ
ไม่ได้ร่างกันแบบ เป็นเรื่องทางกฎหมายทางวิชาการจริง
ลองไปอ่านตั้งแต่หลักการเหตุผลเนื้อหาเนี่ย มันไม่ใช่นิติวิธีอะ
ผมก็เข้าใจมันเป็นเรื่องทางการเมืองด้วยแล้วผมก็เข้าใจ
แล้วผมเองก็เตรียมความรู้เตรียมความตั้งใจไว้ว่า
ผมจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรแต่ได้อ่านแล้วบอกตรงตรง
ละเอียดแล้วก็เข้าใจหัวจิตหัวใจของประชาชนเกือบแสนคนนะครับ
ขอปิดท้ายช่วงแรกที่สสรังสิมันด้วยเวลากระชับเหมือนกัน

สองท่าน เรื่องร่างประชาชนค่ะ
ผมยืนยันนิดนึงว่าผมมองว่าเราไม่พลาด

ของไอลอ การการที่การที่ฝ่ายค้านมีหลายร่างเนี่ย เราเราไม่ได้พลาดเอาพูดกันตรงไปตรงมาในวันนั้นเราไม่รู้ว่าสวจะว่าไง หกเจ็ดร่างเนี่ยแหละ
คือถึงที่สุดเนี่ยเขาเขาพูดกันว่ากุญแจกุญแจมีสองดอก ดอกที่หนึ่งคืออยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร ดอกที่สองอยู่ที่สว
แต่เอาเข้าจริงดอกกุญแจมีดอกเดียวอยู่ที่สวนั่นเองเพราะว่าสอสอเนี่ยเขาอยากจะแก้รัฐธรรมนูญ
ดังนั้นเราสร้างความเป็นไปได้แล้วเราก็หวังผลว่าเอาวะ อย่างน้อยเนี่ยมันคงต้องได้สักร่างหนึ่งนะครับโอเคเถียงกันได้ว่าผิดหรือถูกนะครับแต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่พลาด
ในส่วนของร่างของประชาชน ผมคิดว่าในวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นการคุยกันแค่วาระที่หนึ่ง นะครับ มันยังไม่ได้ไปดูกันในส่วนของเนื้อหาหรือ detail ต่าง ค่ะ
แล้วผมคิดว่ามันคือการให้เกียรติเวลาเราบอกว่าร่างไหนควรเป็นร่างหลักเนี่ยเรากำลังให้เกียรติพวกเขาเรากำลังให้เกียรติว่าประชาชนเนี่ยควรเป็นร่างหลัก
แน่นอนในส่วนของวาระที่สองมันต้องมาคุยกันในเนื้อหา ผมก็โอเค ถ้าเกิดว่าคุณวันชัยเนี่ยมีความเห็นว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันต้องแก้อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ติดขัด
ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้ ครับครับเอาเลยครับ ขอโทษนิดนึงผมอาจขอโทษนะ เราก็คุยกันดีๆไม่มีอะไรคุณรังสิมันต์ผมยืนยันว่า
ผมว่าแม้แต่ฝ่ายค้านหรือการทำงานทางการเมืองของสสด้วยกัน ผมพอจะอยู่ในเหตุการณ์บ้าง คุณว่าอาจจะไม่พลาดก็ตาม
แต่ผมเชื่อว่า ผมพอรู้ว่ามีส่วนพลาด ก็ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะคิดครับมีสิทธิ์ที่จะคิดครับ มีสิทธิ์คิดกัน
เพราะเราอาจจะเห็นในจุดหนึ่งคุณอาจจะเห็นจุดหนึ่งแต่ผมรู้ว่ามีจุดพลาดมันจึงนำมาถึง จุดวันนี้ อืม อ่า
มีสิทธิ์ที่จะคิดครับ ซึ่งซึ่งคุณอาจจะเห็นมุมหนึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์อีกมุมหนึ่ง
อาจารย์ อาจารย์พูดซะอยากคุยมุมนี้เลยอะ โอเค ไม่จำเป็นต้องคุยหรอกเพราะบาง
อยากคุยเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะบาง เรื่อง
บางเรื่องคุณรังสิมันเขาอาจจะอยู่ในจุดของ สสแล้วก็อาจจะอยู่ฝ่ายค้าน ค่ะ
ผมอาจจะอยู่ในจุดของฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสวที่ประสานงานร่วมกัน
จึงพอรู้ว่ามันมีบางจุดบางเรื่องที่เราอาจจะเห็นคนละมุมแต่ในสายตาผมคิดว่าเป็นจุดพลาดส่วนหนึ่ง
ขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวขอเปิดเรื่องของร่างประชาชนในนามไอลอไว้หน่อยนะคะ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างประชาชนสสรังสิมันคิดว่ามันมันจะผลักจนไปถึงสุดทางได้ไหมอะ
คือผมว่าเป็นไปได้คือมันเป็นไปได้หมดมันอยู่ที่ว่าตอนนี้ทางฝั่งรัฐบาลและสวเนี่ยจะเอาอย่างไร
คือถ้าเถียงกันบอกว่าเนื้อหามันไม่ดีอะไรผมว่าก็มาช่วยกันแก้นะครับให้ทางฝั่งประชาชนเนี่ยซึ่งเขาก็มีนักกฎหมายของเขามาช่วยกันแก้
มาอภิปรายมาหาทางออกร่วมกันแต่มันไม่ใช่บอกว่าตั้งธงมาจากบ้านแล้วบอกว่าโอเคเราจะไม่รับร่างของประชาชนซึ่งก็ไม่มีเหตุผลอะไร
ผมคิดว่าในเมื่อประชาชนเข้ามาขนาดนี้อยากจะมามีส่วนร่วมเราต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้การแก้วิกฤตทางการเมืองของประเทศเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมาย
เราปล่อยให้ประเทศนี้เนี่ยอยู่ในน้ำมือของนักกฎหมายมาหลายกรณีเนี่ยสุดท้ายนำไปสู่วิกฤตนะครับ แต่ทีนี้ทำไมเราไม่ดึงทุกฝ่ายเข้ามา เวทีในการแก้รัฐธรรมนูญเป็นโอกาสหนึ่งที่จะนำไปสู่จุดนั้นของการแก้ปัญหาของบ้านเมือง
เราต้องยอมรับว่าให้โอกาสให้พื้นที่เขาได้พูด ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นสุดท้ายเนี่ยอะมันมีประเด็นหลายประเด็นใช่ไหมตัวนี้ที่มันมีปัญหา
แต่รัฐมนูลเนี่ยคือเครื่องมือที่จะการันตีว่าประเทศนี้มันจะมีหน้าตายังไงในในในอีกกี่ปีข้างหน้าอีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะคะไม่ใช่อะไรโฆษณาสักครู่ค่ะ
คือวันที่สิบเจ็ดเป็นวันที่คำนวณแล้วนะคะว่าทุกร่างเข้าสภาหมดนะคะ
แล้วก็ถ้าไม่จบสิบเจ็ดก็คือเพิ่มวันที่สิบแปดอีกวันหนึ่งนะคะ
แต่ที่เราคุยกันเนี่ยมันอีกเป็นสิบวันถูกไหมคะ
วันนี้ก็มีชุมนุมนะคะ
วันอาทิตย์นี้คาดว่าจะเป็นชุมนุมใหญ่
แล้วก็ประเด็นที่เป็นประเด็นนำเนี่ย
มันไม่ได้เรียงหนึ่งสองสามอย่างที่เราจำได้ที่ผู้ชุมนุมเขาพูดถึงนะคะ

เพราะว่ามันต้องเกิดขึ้นในสภาด้วยก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นข้างนอกก็มีทั้งคนเชียร์และคนชัง
ในสภาก็จะมีทั้งคนเชียร์และคนชัง
หรือคนที่ไม่พร้อมจะให้เป็นต่อแล้ว
อาจารย์ตกลงประเด็นที่เขาถกกันในสภานอกสภา

สวเองอาจจะมีท่าทีเรื่องนี้ยังไงคะ
คือถ้าส่วนตัวผมรวมทั้งเพื่อนสวด้วยกันแล้วก็เพื่อนสสที่เขาเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเท่าที่ผมฟัง
เขาก็ว่าเห็นไม่จำเป็นจะต้องลาออก อันนี้ก็พูดจากเท่าที่คุณนั่งดู ในวันที่เกิดเปิดอภิปรายเปิดวิสามัญ ค่ะ
คนที่อยู่ฝ่ายรัฐบาล และรวมทั้งสวว่ามันมีกลไกของมันอยู่แล้วในสภา
เพราะฉะนั้นถ้ากลไกในสภาจะเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และผมสังเกตนายกรัฐมนตรีในอดีตทุกคนมา ที่อยู่ในสภามาโดยตลอด
เสียงเรียกร้องกันชุมนุมกันสามเดือนหกเดือนแปดเดือน ก็ไม่มีเคยมีใครบอกเลยว่าผมจะลาออกตามคำเรียกร้อง
เพราะฉะนั้นณวันนี้เขาก็บอกว่าอยากให้ออกก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเสียงเรียกร้องของประชาชนผิดไหมไม่ผิดเพราะคุณมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะชุมนุม
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งในสภานอกสภาเพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสินกันในสภาตามที่คุณว่า ก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
กลไกปกติ ค่ะ เป็นกลไกปกติ นะฮะแล้วกลไกปกติเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต ก็ไม่เคยมีใครอภิปรายแล้วท่านนายกแพ้สักจริง
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือเลือกยุบสภาเลือกยุบสภา มียุบสภา
ซึ่งหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์ขออนุญาตไขว้มาทางนี้แวบหนึ่งนะคะ
คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นยุบสภาซึ่งก่อนหน้านี้เป็นข้อเรียกร้องเหมือนกันนะคะของกลุ่มย่อยบางกลุ่ม
แต่สุดท้ายแล้วพอมารวมกันแล้วเนี่ยคือข้อเรียกร้องไม่ใช่ยุบสภาเพราะว่าถ้ายุบสภาก็กติกาเดิม
ใช่ไหมคะเขาถึงบอกให้นายกลาออกแล้วก็แก้รัฐธรรมนูลทีนี้เรียนถามในฐานะสสคือจริงๆคุณรังสิมันก็มีบทบาทตอนเป็นนักศึกษามาตลอด
ก็คือเป็นคนนอกสภามาตลอดพอเข้าในสภา
คือในสภาจำเป็นต้องคุยกันเรื่องนายกต้องลาออกอีกไหม
หรือมันข้ามไปเถอะไม่เกิดขึ้นหรอก
คือจริงมันคุยกันตลอดนะครับคุยกันตลอด
ส่วนใหญ่เราจะใช้คำคำนะฮะคำว่า

หาทางลงให้กับพลเอกประยุทธ์นะครับ
ทำไมต้องลงเรียนถามแทนคนที่ชอบพลเอกประยุทธ์อะ
ก็คือคนที่ชอบเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชอบต่อไป
แต่ปัญหาก็คือว่าพอตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยตัวท่านอยู่นาน
มีกระแสเรียกร้องเนี่ยจำนวนมากที่ให้ท่านลาออก
แล้วก็ต้องยอมรับว่ากระแสนี้มันดัง
มันดังถึงขนาดที่ว่ามันทำให้องค์กรทางการเมืองจำนวนมาก
ต้องปรับตัว ผมใช้คำว่าปรับตัว
ปรับตัวที่หนึ่งก็คือในฝั่งของรัฐบาล
คือการพูดถึงเรื่องรัฐมนูล

แทบจะไม่เห็นความเป็นไปได้ของการแก้รัฐมนุนเลย
อันนี้ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็คือ
มีไว้เพื่อให้มันลดกระแสลดแรงกดดัน
มันจะได้อยู่ในบรรยากาศที่คุยกันได้
ปรับตัวที่สองนะครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า
ภาพที่เราเห็นการไปรับเสด็จต่าง

เข้ามาใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากขึ้นเรื่อยเนี่ย

แต่โอเคปรับตัวแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การปฏิรูป

นะครับดังนั้นเนี่ยผมเห็นว่าทิศทางเหล่านี้มันก็เริ่มมี
หรือการพูดถึงการหาทางลงแบบที่

อย่างเช่นกรณีที่สารรัฐมนุนจะวินิจฉัยในวันที่สอง
ธันวาคมในกรณีบ้านพักของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

เขาก็ว่ากันว่ามันก็อาจจะเป็นการหาทางลงให้กับบ้านเมืองเหมือนกัน
ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจได้ในเรื่องนี้
แต่ว่าในสภาเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน

ถ้าเราจะคุยกันในเรื่องของการสมรรถฉัน
เงื่อนไขความเป็นอยู่ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เป็นสาระสำคัญเป็นเรื่องที่จะต้องจัดการ
เพราะถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ออกจากตำแหน่ง

เราก็ประเมินว่าบ้านเมืองมันจะเดินได้ยาก
แต่ทีนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะคือกว่าจะไปถึงสองธันวานะ
คือเดี๋ยวจะมีชุมนุมใหญ่แล้วไม่รู้จะเกิดอีกกี่ครั้งนะคะ
แล้วก็ไหนจะเรื่องรัฐมนูลตอนกลางเดือน

อาจารย์วันที่สองธันวาคมนี้นี่เอามาใช้เพื่อเป็นกลไกหนึ่ง

ไม่รู้นะว่าศาลเนี่ย เขาจะพิจารณาอย่างไร
แต่ก็เคยมีในอดีต ที่เวลาบ้านเมืองวิกฤต
บ้านเมืองมีปัญหาเรื่องในธรรมนองนี้
สารรัฐมนูลก็ แต่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมด้วยหรือเปล่า
ผมไม่รู้แม้แต่สมัยยุคคุณสมชาย
สารรัฐมนูลก็วินิจฉัยเรื่องยุบพัก
สมัยคุณสมัครศาลก็วินิจฉัยเรื่องชิมไปบ่นไป
อันนี้สมัยนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะ
แต่ทั้งหมดกลไกที่จะทำให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการลาออกของท่านหรือการยุบสภาหรือการอภิปราย
ไม่ไว้จะไว้วางใจรวมทั้งสารรัฐมนูลเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะ
เสริมอาจารย์หน่อยได้ไหมคะเรื่องคำถามเอาเอาเรื่องนี้เลย
เอาเรื่องวันที่สองธันวาเรื่องของพลเอกประยุทธ์เลย
ถ้าอาจารย์ไล่เรียงมาแบบนี้เรียนถามเป็นความรู้นะคะ
คือสารรัฐมนูลเวลาตัดสินนี่ดูจังหวะด้วยเหรอคะว่าเฮ้ย
จังหวะนี้มันควรจะต้องลงแบบนี้อะจังหวะถ้าเป็นแบบนี้เฮ้ย
มันควรจะลงแบบนี้ สารดูด้วยเหรออาจารย์ ศาลเขาก็ดูข้อเท็จจริงกับข้อกฎ
หมาย นั่นสิคือมันต้องแค่นี้ถูกไหมไม่เกี่ยวกับว่าตอนนั้น
แต่เพราะเอิญมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นพอดี

ถ้าอยากถามเฉยบางทีผมก็ตอบว่าศาลในเวลาจะพิจารณาอะไร
ก็ต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ทำไมตอนอาจารย์ตอบอาจารย์ยิ้มหวานล่ะ

เอาจริงแล้วคือมันมีคนตั้งข้อสังเกตเยอะค่ะอาจารย์

คือเขาก็คุยกันเรื่องนี้ว่าการที่มีคดีนี้ขึ้นมาในจังหวะนี้เนี่ย
มันพักฝ่ายค้านเขายื่นเรื่องไป
แล้วมันก็เพิ่งจะมาวินิจฉัยพอดี
คำว่าพอดีเวลาพูดกันในสภาแปลว่าอะไรคะ
คือผมเนี่ยนะก็คิดว่าองค์กรทางการเมืองเนี่ย
ตราบใดที่มันเป็นองค์กรที่
คนที่อยู่ข้างในคือมนุษย์ปุตุชนเนี่ย
ซึ่งมีโกรธมีเกลียดมีความรู้สึกที่ไม่ชอบกันได้เนี่ย
ผมก็คิดว่ามันไม่มีหรอกเรื่องที่มันจะเป็นข้อกฎหมายล้วน
มันไม่มีหรอกที่มันจะเป็นเรื่องหลักการล้วน
ผมพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับไม่รู้จะได้อีกสักคดีหรือเปล่า
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เอาไปคนเดียวเนอะ
ก็ทุกคนเห็นอยู่ผมว่าทุกคนที่เป็นคนไทย

มันมีความพอดีในทางการเมืองเนี่ยเยอะจนเกินไป
จนเกินไปที่ทำให้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเนี่ย
เขาตั้งคำถามกับองค์กรตามรัฐมนูลว่า
ตกลงเรามันมีปัญหาหรือเปล่า
แล้วมันถึงเวลาที่จะต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

เวลาเราพูดถึงการแก้รัฐมนูลเนี่ย
มันไม่ได้แค่แก้ในเรื่องแค่ว่า
ที่มาของนายกรัฐมนตรีจะมายังไง

เพราะเราต้องการที่จะฝันว่า

จะไม่กลับไปสู่วัฒนาจักรแบบเดิมอีกแล้ว
มันจะไม่สู่ไปกลับไปสู่วัฒนาจักรที่ว่า
มันมีสาร รัฐมนูลไปยุบพักการเมืองจำนวนมากอะไร
พักการเมืองไปตัดสิทธิ์เขาเพียงเพราะเรื่องถือหุ้น
แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ย
กรเหล่านี้มันกลายเป็นจุดหนึ่ง
บางทีเราจะยืนอยู่ในอารมณ์ไหน อารมณ์ชอบหรืออารมณ์ชัง
ถ้าเรามีอารมณ์ชอบเราก็จะมีความรู้สึกว่าสารเป็นอย่างนี้
ถ้าเรามีอารมณ์ชังที่ไม่ถูกใจเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น
แต่โดยหลักเนี่ยเท่าที่ผมเป็นนักกฎหมายอยู่กับอาชีพนี้
สารจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นหลัก
แต่ถ้าจะใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกหรือใส่ความอคติในคำวินิจฉัยเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีตัวอย่างมีคดีอะไรที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะถูกต้อง
ปัญหามันก็คือเอามาจากความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างนี้
ไอ้นี่มันพวกนั้นไอ้นี่มันพวกนี้ นะ
แล้วคนเนี่ยบางทีเราก็ลามไปว่าไอ้คนนั้นแต่งตั้งมาไอ้คนนี้แต่งตั้งมา

ผมขอยกตัวอย่างนิดเดียวได้ไหมที่ชัดเจนเลยสั้นมาก

ทำไมสารรัฐมนูล นะครับถึงไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า
เนี่ยตัวนายกรัฐมนตรี ไม่ถวายสัตย์ครบแล้วก็กระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญ
แล้วถ้อยคำนะครับที่หายไปเนี่ยเป็นถ้อยคำที่เกี่ยวข้อง
กับความเป็นอยู่ของบ้านเมืองเพราะมันเกี่ยวข้องกับการปกป้องรักษารัฐมนูล
ผมคิดว่ามันมีคือพูดแล้วอาจจะยาวนะเดี๋ยวผมจะยาวไป

คือมันมีตัวอย่างที่ชัดเจนแบบนี้ที่แสดงให้เห็นว่า
สารรัฐมนูลเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางรัฐธรรมนูญจริงๆ

ถ้าเราอ่านคำวินิจฉัยโดยละเอียด
ถามว่ามนุษย์พลาดได้ไหมผิดได้ไหม
ผมว่าผิดได้พลาดได้
แต่ ถือว่าเป็นการกระทำผิดหรือไม่

คุณผู้ชมคะพอจบที่หกโมงของทีวีเนี่ยนะคะ
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงในออนไลน์ทุกช่องทางของไทยรัฐ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบางส่วนฉันจะขอคุยกลับไปกลับมา

การเดินหน้าไปสู่ทางแก้ปัญหา

คือเท่าที่ฟังขมวดได้ว่า

ก็ติงเยอะอันนี้ฉันถามอาจารย์ในฐานะผู้ใหญ่ก่อนว่า

ยังต้องเกิดไหมดูไม่ค่อย

เพราะผมก็อยู่กับการปลองดองสมานฉัน

สสสวมีมาหลายชุด
ถ้าศักดิ์ว่ามีศึกษาแล้วเป็นตั้งแบบนี้

เพราะหนาทุกเล่มเลยนะหนาทุกยุค
เออแล้วก็เอามาพูดกันเล่นๆไปอย่างนั้นแหละ ค่ะ

การปลองดองสมานฉันท์
ต้องมีต้องเกิดให้ได้
ถ้าบ้านนี้เมืองนี้นั่งทะเลาะกันแบบเนี้ย
ให้คุณจะมีกองกำลังเกลียงไกลมีงบประมาณขนาดไหน

เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้

ผมว่าการประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน

ประเทศนี้เป็นประเทศแห่งการปรณีประนอม
เพราะฉะนั้นอำนาจจะอยู่กับใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้
อันนี้ไม่ต้องอธิบายเดี๋ยวรายละเอียดมันเยอะนะ
ประการที่สามซึ่งผมยืนหยัดมาโดยตลอด
ว่าการนิรโทษกรรมเนี่ย
ที่เกี่ยวกับคดีการเมืองทั้งหมดเนี่ย

ผมวันนั้นอภิปรายในสภาคุณรังสิมันคงอยู่ ครับ
ผมบอกเลยว่าคอมมิวนิสต์นี่ฆ่ากันบางทีเผาศพวัดภาษีเนี่ย

เขตแดงเขตชมพูเข้ากันไม่ได้เลย
งบประมาณสิ้นสุดขนาดไหนเป็นสิบสิบปี

เราเองเพิ่งสิบกว่าปีเนี่ยเราจะมาห้ามหันกันอยู่ทำไม
และสุดท้ายต่อมาเนี่ยผมเห็นว่าการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย
อะไรที่มันก่อให้เกิดความเป็นธรรม
แล้วอะไรที่มันทำให้เป็นที่พอใจกันทุกฝ่าย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านเมืองเดินมาหนึ่งสองสามเนี่ย
ทุกฝ่ายอย่าไปโทษที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเดียว
ทุกฝ่ายมีส่วนอย่างสำคัญ
แต่ใครก็ตามที่มีอำนาจ
นิติบัญญัติบริหารหรือฝ่ายใดก็ตาม
อย่าศักดิ์แต่ว่าพูดให้เป็นเรื่องของฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ อ่า
ตามที่ที่บอกเนี่ยนะคะคือดูท่าทีของผู้ชุมนุมจะไม่ร่วมสังคกรรม

ตอบในฐานะพักการเมือง
คือ ผมเรียนอย่างนี้ว่า
เวลาเราพูดว่าการปรองดองสมรรถฉันเนี่ย
มันต้องคุยก่อนว่าไอ้จุดมุ่งหมายของการปรองดองเนี่ยคือปรองดองกับใคร
ตอนนี้เนี่ย คู่ขัดแย้งเนี่ยแน่นอนรัฐบาลเนี่ย มีส่วนสำคัญ
แล้วก็ข้อเสนอของผู้ชุมนุมทางการเมือง
เขาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
กับอันที่สองนะครับมันการชุมนุมในวันนี้มันไม่ได้มีกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยกลุ่มเดียว
แต่มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสื้อเหลือง
ที่หลายครั้งมันก็เริ่มเห็นภาพของการปะทะกันระหว่างกลุ่มเสื้อเหลือง
กับกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตย

ผมคิดว่าถ้าเราจะมีคณะกรรมการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะมาคุยกันเนี่ย
ผมให้ความสำคัญระหว่างกลุ่มมวลชนทั้งสองกลุ่มที่จะมาคุยกันมากกว่า
เพราะผมมองว่าภาพความขัดแย้งที่ประชาชนมาทะเลาะกันหรือทำร้ายร่างกายกันหรือตีกันเนี่ย

มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยกลายเป็นเหตุเป็นผลให้นำไปสู่การรัฐประหาร

แต่สุดท้ายมีคนอ้างเรื่องนั้นมาใช้ในการรัฐประหารและยึดอำนาจจากประชาชน
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมไม่อยากเห็นความขัดแย้งแบบนี้
โดยเฉพาะความขัดแย้งนี้มันเริ่มขยายไปอยู่ในหลายครอบครัว
ผมเริ่มเห็นบรรยากาศในบ้านที่พ่อแม่กับลูกเริ่มทะเลาะกันเริ่มด่ากัน
ลูกบางคนเริ่มกลุ้มใจที่พ่อแม่เป็นสลิม
แบบนี้ไม่ควรจะเกิดและควรหาทางพูดคุยกัน
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าการปรองดองนี้เป็นการปรองดองระหว่างพลเอกประยุทธ์กับประชาชน
ผมว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วมันแก้ไม่ได้
เพราะว่าข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องของฝั่งประชาชนมันมีความชัดเจน

ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราจะสร้างเวที

ไม่เดี๋ยวฉันอยากได้อีกหนึ่งคำถามก่อนจบทีวีทั้งสองท่านอะ
การจะมีเวทีสักอย่างหนึ่งเพื่อเกิดการพูดคุยกันเนี่ย
มันต้องมีบรรยากาศที่ดีบรรยากาศที่จริงใจต่อกัน
แล้วแสดงความจริงใจให้เห็นว่าเขาต้องการ
ทุกฝ่ายต้องการเห็นการพูดคุยกันนำไปสู่การหาทางออกกันเนี่ย

ผมนึกไม่ออกจริงว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ยังไง

จะเป็นการสร้างบรรยากาศที่จะนำไปสู่การพูดคุยกัน

เพราะว่าก่อนจบทีวีแต่ว่าขออนุญาตจับเวลาทั้งสองท่าน

เป็นเรื่องเปราะบางมากของสังคมขนาดใหญ่
คำถามคือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่กลไกในสภา

เข้าไปใช้กลไกสภาในการพูดอย่างเป็นทางการ
ปลอดภัยคุยกันได้ฟังกันได้เป็นไปได้ไหมคะ

คือโดยข้อบังคับทางกฎหมายนิดเดียวนะครับ
ข้อบังคับเราเนี่ยกำหนดว่าไม่ควรจะเอ่ยถึงพระมหากษัตริย์

และมันจำเป็นต้องมีการพูดคุยกัน
แล้วผมคิดว่าการพูดคุยกันในเวทีสภาเนี่ย
เป็นการพูดคุยกันอย่างสันตินะครับ

โดยไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์และคุยกันบนพื้นฐานของเหตุผล

ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชุมนุมหรือใครก็ตาม
อะไรที่มันเป็นข้อขัดแย้ง ของบ้านของเมือง
ลำพังข้อขัดแย้งที่มองเห็นเรื่องพลเอกประยุทธ์

เพราะฝ่ายรัฐบาลเองก็มองว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นคู่ขัดแย้ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสถาบันใหญ่กว่า
ถามว่าคุณจะเอาเรื่องความขัดแย้งใหญ่ๆเนี่ย
มาเติมให้กับบ้านเมืองไปทำไม
อะไรที่มันสามารถแก้ปัญหาแล้วเป็นไปได้ด้วยดี

โดยเว้นเรื่องของการขัดแย้งใหญ่ๆนั้นไว้เสียก่อน

คุณผู้ชมได้ความหมายของอาจารย์วันชัยและสสรังสิมันนะคะ
ซึ่งหมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมปิดทีวีแล้วดูออนไลน์ต่อค่ะ